อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า โลกโซเชียลค่ะเขาช่วยกันแชร์คลิปนะคะ ตามล่าหาโจรสวมหน้ากากอนามัยค่ะคุณผู้ชมทำทีเขามานั่งเล่นเกมในร้านเกมนะคะ
ก่อนจะหาจังหวะปลอดคนขโมย ซี พี ยู ในร้านไปแบบมืออาชีพเลยล่ะค่ะ
เอาไปอย่างนั้นเลยเหรอ นั่นน่ะสิแล้วมันไม่เล็กนะคุณ แบบนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ยกไปเลยนะคะยกไปเนียนนี่สังเกตว่าเขานั่งตัวใกล้ทางออก ก็ เรียบร้อย อา ไม่คือ โอ้โฮ
เค ยู ขอนแก่นก็โพสต์ภาพนี้คลิปนี้นะคะพร้อมระบุข้อความว่า
ท่านใดมีเบาะแสโจรรายนี้ติดต่อแจ้งมาที่เพจร้าน
หากข้อมูลที่ท่านให้สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้
มีรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาทค่ะโดยสถานที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นร้านเกมชื่อฮีโร่อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ฝั่งโนนม่วงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพชายสวมหน้ากากอนามัย
รูปร่างท้วมอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ
ทำทีนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ภายในร้านก่อนจะค่อยปลดสายไฟเชื่อมคอมพิวเตอร์ออก
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าของร้านเกมค่ะเล่าให้ฟังว่าเหตุเกิดวันที่ เก้า มกราคม
เวลาประมาณห้านาฬิกายี่สิบห้านาที
โดยคนร้ายเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าประจำของทางร้าน

ภายในเวลาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งทางร้านก็ได้แจ้งความกับตำรวจภูทร
ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปแล้ว
คาดว่าอีกไม่นานจะสามารถจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้สำเร็จค่ะ